คุณผู้ชมคะอันนี้นี่เป็นข่าวเด็กอยู่ริมถนนอีกแล้วค่ะแต่ว่าไม่ใช่ออกมาวิ่งเล่นแล้วรถจะชนนะ
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเด็กเขาทำอะไรลองดูค่ะ
เฮ้ยทำไมปลาหินอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่แปลว่าคือถามเด็กเลยนะเอ้ยทำไมปลาปลาหินแบบนี้
คือมีเด็กอยู่กับน้องหมาแล้วตัวจิ๋วเดียวเองนะคุณผู้ชม
มันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรถเลยนะคะรถของคุณธีรวัตรหรือว่าคุณเจค่ะ
เขาขับรถไปผ่านทางจังหวัดสกลนครแล้วที่แรกสังเกตเห็นแล้วแหละว่าเด็กตัวเล็กสัก สามสี่ ขวบอะ
อยู่ข้างทางกับน้องหมาเนี่ยจังหวะนี้ค่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นที่วงนั่นไหม
คือที่แรกนึกว่าเด็กมารอแบบขอจังหวะสามช่า
มารอแบบรถใหญ่อะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่มันมีเสียงปั๊ก
เป็นก้อนหินกระแทกใส่กระจกอะค่ะเลยคิดว่าใช่แล้วแหละ

ตะโกนสอบถามน้องว่ามาปลาหินแบบนี้ได้ยังไง
แล้วก็เป็นลูกเต้าเหล่าใครครับอ่าตะโกนค่อนข้างที่จะเสียงดังในระดับหนึ่งครับ
เพื่อที่อยากให้ผู้ปกครองเขาเนี่ยออกมารับรู้ออกมารับทราบอะครับ
ว่าตัวน้องเองอะออกมาทำอะไรแบบนี้ ก็ตัวผมเองก็อ่า
สังเกตดูสักพักหนึ่งครับไม่ได้มีผู้ปกครองหรือมีใครออกมารับตัวน้องเลย
น้องก็ยืนเล่นสำนึกผิดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนแบบตัวผมเองก็รีบด้วยครับ
ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวสักเท่าไหร่ครับ ทีแรกก็ถามแหละว่ารถคุณเจเป็นอะไรมากหรือเปล่า
คุณเจบอกว่าผมลงไปดูแล้วรถผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
ผมก็ไม่ได้จะเรียกค่าเสียหายอะไรจากฝั่งพ่อแม่เด็กหรอกนะ
แต่ว่าอยากฝากฝากเลยเนี่ยผ่านข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวี
พ่อแม่ที่มีลูกเล็กก็ต้องระวังอันนี้ก็ชี้รอยให้ดูค่ะ
รอยแบบเหมือนกับสีก็กระเทาะไปเหมือนกันนะคะจากหินที่ปามา
แต่ก็อยากจะฝากแหละเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานด้วย
คือไม่ใช่แค่ระวังว่าลูกหลานคุณจะไปปลาหินนะ
กลัวว่าบางทีจะวิ่งไปวิ่งข้ามถนนแล้วเดี๋ยวอันตรายเกิดรถชนอะนะคะ